เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งเอาให้มันแบบจุกไปเลย

มุกดาหารที่นั่นไปเจอกับกลอง
กลองโบราณที่มีอายุเป็นพันปีเลยครับ
เสียงกลองมาแล้วเพราะฉะนั้นพาไปดูที่นี่
ตอนแรกเนี่ยนะครับไปเจอกับคนนี้ก่อนคือ
เขานำเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องมือเลยนะลงไปตรวจสอบเก็บรายละเอียด
หลังจากมีคนพบกลองสำริดโบราณในพื้นที่ทุ่งนาชาวบ้าน
คำอ้อมหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านเหล่าอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร

เราเห็นแล้วเนี่ยสภาพก็ยังดูมีความสมบูรณ์อยู่ในระดับหนึ่งนะ

คือพอเจอก็นำมาเก็บรักษาเอาไว้ที่บ้านของนายสมพงศ์คุ้มสุวรรณ
ซึ่งเป็นนายอำเภอคำชะอี
คือชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงชาวบ้านใกล้เคียงรู้ข่าว
โอ้โหรีบมาเลยครับ
ดอกไม้ทูบเทียนมาสักการะกันก่อนเลย

โชคลาภ เพราะว่าทางภาครัฐเขาก็ยืนยันแล้วนะ
ว่ายังไงซะเออกลางเดือนหน้าเราได้เจอกันแน่ นี่
เล่าถึงเรื่องของกลองต่อ ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่เก้าอุบลราชธานี ค่ะ
ท่านเปิดเผยนะครับหลังจากที่นายอำเภอคำชะอีทำหนังสือถึง
เพื่อให้เดินทางมาตรวจสอบเรื่องนี้
พอตรวจสอบแล้วจากฐานข้อมูลที่เคยค้นพบแล้วด้วยเนี่ย
เขาเชื่อว่าเป็นกลองสำริดโบราณที่สร้างขึ้นจากทองเหลือง อืม
ก็เลยยืนยันว่าเป็นกลองสำริดโบราณที่จำแนกอยู่ในกลุ่มที่สาม
แล้วเขาก็มองไปถึงอายุของมัน
อายุเนี่ยจะอยู่ที่สักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีขึ้นไป

เป็นคนธรรมดาไม่ใช่เทพอะไรจะไปอยู่ยาวนานขนาดนั้น
อันนี้เขาเรียกอีกชื่อนึงว่ากลองมโหระทึก

แต่เป็นกองมโหระทึกเมื่อ๑๕๐๐ปีที่แล้วน้องใบตอง

ใช่ครับเขาบอกว่าเป็นกลองที่สร้างขึ้นด้วยวิธีการหล่อ

เพื่อนำมาประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์สำคัญ

ขอฟ้าขอฝนทำพิธีสิริมงคล

ยังไงซะเดี๋ยวรอให้มาตรการที่เขาจะคลายล็อกดาวน์มัน
มันมีออกมาประกาศชัดเจนก่อนนะ
แล้วชาวบงชาวบ้านค่อยแห่กันไปกัน
แต่ถ้าไปกันเนี่ยก็ต้องเว้นระยะกันด้วยนะ

ไม่ต้องไปดูตลอดข่าวแบบนี้ ไปดูตลอดข่าวดี

สดใหม่มาเลยนะคะ